แต่คนที่ที่ฉันจะพูดต่อไปเนี่ยโสดจริงนะคะ
สำหรับแน็กชาลีที่โสดเพราะว่างานเยอะงานยุ่งรัดตัวนั่นเองค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นผู้ชายเนอะ

เพราะฉะนั้นฉันปล่อยให้เธอไปมีโอกาสดีจะดีกว่านั่นเองนะคะ

บอกว่าตอนนี้ก็สนุกกับการทำงานในวงการนะคะ
แล้วก็ในเรื่องของดนตรีด้วย
แต่หากว่าตอนนี้จะมีหนังดีพร้อมรับนะ

กับแฟนสาวมาได้สองเดือนแล้วค่ะ

ให้เธอไปเจอคนที่ดีกว่าจะดีกว่านั่นเองค่ะ

ตอนนี้เข้าใจ ทำไมคุณอ่านข่าวนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเศร้าใจจังเลย
สงสารแน็กใช่ไหม เพราะว่าเร็วๆนี้คนที่ดิฉันหลงรักอยู่ก็นะก็จะไปมีเจ้าของ
ปล่อยให้เขาไปดีเถอะนะ